จากแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติสวยแล้ว
งานที่เป็นประเพณีเป็นเทศกาลในเมืองไทยก็มีหลายงาน
จะพาคุณผู้ชมไปที่มหาสารคามค่ะ
เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใจกลางภาคอีสาน
เป็นจังหวัดที่น่ารักดิฉันก็เพิ่งกลับมาจากมหาสารคาม
พ่อแม่พี่น้องก็น่ารักอาหารก็อร่อย
แล้วที่สำคัญช่วงนี้เขามีงานประเพณีไหว้เจ้า
และแสดงงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันด้วย
งานนี้กิจกรรมเพียบไฮไลท์ก็เด็ดมากมาย

ตุงแชร์ตุงตุงแชร์ตุงแชร์ตุงตุงแชร์ถูกถูกหรือเปล่าคะ?

เทศกาลเนี่ยค่ะเชิดมังกรเนี่ยค่ะเชิดสิงโตต่าง

เฮ้ย งานใหญ่ไหมล่ะดูสิ

อรับอังเปล่ารับแตะเอียกันไป

นี่เป็นบรรยากาศเทศกาลประเพณีไหว้เจ้า
แสดงงิ้วและมหากรรมอาหารนานาชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อีกปีหนึ่งที่จัดขึ้นมาคือปีนี้
ถือว่าจัดใหญ่ไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
มีการแสดงเฉิดสิงโตเฉิดมังกร
และอีกมากมายหลายอย่าง
แต่ไฮไลท์ของงานนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ

แข่งขันกินบะหมี่ชามยักษ์ยักษ์
ยักยักยักอันนี้ไม่เรียกชามนะคะ

หมวยอาตีก็มาได้หมดเลย

แน่นะอาหมวยอาจจะกระเพาะใหญ่กว่าก็ได้นะ
แต่คุณค่ะมีคู่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมาผิดงานหรือเปล่า
นี่ค่ะคุณคะคุณพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เออ โอ้โห แล้วแต่งมางี้ใครจะใครจะไปแข่งด้วยครับ เออ
ถ้าเกิดนั่งอยู่มืดดิฉันก็ว่าเผ็ดอยู่เหมือนกันนะ
อยากถามคุณพี่อย่างหนึ่ง ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ ว่า
มาแบบนี้เรียกได้ว่าข่มขวัญคู่ต่อสู้เหมือนกันนะ
จริงคุณ เออแต่งานนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นใคร
ก็แข่งได้เพราะกติกาก็คือว่าใครกินหมดก่อนก็ชนะไปเลยจ้า

โอ้โหนี่ตักกินยังกับน้ำซุป
สาวอะไรขนาดนั้น ไม่มีหยุดเลยอะ

โอ้โหเราเคยได้ยินสาวซ่า

อันนี้สาวเส้นให้เรากินเองนี่แหละ
สาวไปมือใครยาวก็สาวได้สาวเอาล่ะค่ะ
แบบนี้เคยเห็นนะกินเป็นเส้นก็แต่เนี่ย

เหมือนกินเหมือนยาเอาเข้าปากแล้วดื่มน้ำตาม

โอ้โหต้องยอมรับจริงนะ

เพราะว่าโจทย์นี่คือต้องกินบะหมี่น้ำหนักถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมให้หมดอะ
แรกก็ใช้ช้อนค่อยกินทีละคำนะ
แต่หลายคนดูแล้วเนี่ยถ้าจะสู้เพื่อนไม่ไหว
ต้องใช้วิธีที่เรียกว่าเป็นวิธีสูตรเด็ดของแต่ละคน

โอ้โหเป็นไงคะคุณ
ทุ่มเททั้งชีวิตและแรงกาย

ถูกต้องเพราะทำเวลาไปเพียงแค่สี่นาที
สามารถกินบะหมี่น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมได้อะคุณ
เดี๋ยวนะสี่นาที กินหมดคือน้ำหนักเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ใช่
อ้าปากดูด้วยนะว่าคุณเคี้ยวหมดหรือยังกลืนหรือยัง

แอบซ่อนไว้ข้างกระพุงแก้มไม่ได้นะ

เออก็เป็นทักษะความสามารถเฉพาะบุคคลกินเก่งกินจุกินเร็วนะ

คนที่กินไม่ไหวก็อย่าไปฝืนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะออกทางปาก

นั้นนะคะ เอออันนี้จะลำบากไปนะ
ก็ต้องยินดีกับผู้ชนะกับการแข่งขันกินบะหมี่ชามยักษ์กันด้วย
ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งในงานประเพณีไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เขาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึง สาม พฤศจิกายน รวมแล้วเป็นเวลา แปด วัน แปด คืนด้วยกัน
นี่ชาวจีนก็ถือว่าเลขแปดเป็นเลขมงคลค่ะ
ใครที่อยากจะไปเสี่ยงโชคไปร่วมงานนะไปสักการะไหว้เจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมถึงสืบสารประเพณีดีๆของวิถีคนไทยเชื้อสายจีนก็ไปร่วมงานกันได้นะจ๊ะ
จัดทั้งกลางวันกลางคืนสนุกสนานแน่นอนค่ะ

ใช่ค่ะคุณค่ะก็มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ย

ใช่แล้วจริงในงานงิ้วเขาจะมีของกิน
ของกินเยอะของกินเด็ดของจังหวัดมาเรียงมารวมตัวกันเลย
ไปเที่ยวงานนี้ได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย

ถือว่าศิลปะการแสดงของจีนที่อู่ยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้ดูกันง่าย
เดี๋ยวนักแสดงคนนี้ก็จะตามไปทีหลัง
หลังจากเธอเล่นลิเกเสร็จแล้วเธอก็ไปเล่นงิ้วต่อ